เข้ามาเป็นพยานแล้วก็ มาร้องทุกข์กับเรานี่ก็น่าตอนนี้รายช่วงรายชื่อทั้งหมดแล้วก็ประมาณสักสามสิบสี่สิบรายนะครับ ก็คิดว่าน่าจะไม่เกินวันวันพุธนี้นะครับทุกอย่างก็คงจะ รู้แล้วว่าใครเป็นตัวการนะครับตอนนี้ก็ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าได้ส่ง

ชื่อที่ที่จะเรียกเข้ามาสอบปากคำก่อน

ที่วางแผน จากการตรวจสอบเบื้องต้นของเราเนี่ย
พอทราบไหมครับพี่ว่า ทั้ง สองพันเจ็ดร้อย รายชื่อเนี่ย
มีคนรับจริงประมาณมีคนท่วมจริงประมาณเท่าไหร่ครับ
ไม่ท่วมจริงเท่าไหร่ ผมไม่แน่ใจนะแต่ท่วมจริงๆเนี่ย
น่าจะอยู่ประมาณสักสองพัน สองพัน สองพันเศษ
ท่วมไม่จริงนี่ก็น่าอยู่ประมาณหลายร้อยหลายร้อยหลังคาเรือน นะครับ
ที่รู้ๆมาตอนเนี้ยสองร้อยกว่าแล้วสามร้อยกว่าแล้วที่ที่ไม่ท่วมแต่มารับ
และที่เรายังไม่รู้อีกตอนนี้กำลังเขากำลังสืบไปเดี๋ยว
ทั้ง สองพันเจ็ดร้อย รายเนี่ยจะต้องเข้ามาให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ นะครับ
เอาหลักฐานเลยว่าบ้านคุณท่วมจริงหมู่ไหนตำบลไหน คือเบื้องต้น
ก็ต้องแจ้งให้ประสงค์ให้นำเงินมาคืน ใช่ผมกำลังจะบอกเลยว่าหนึ่ง
ถ้าการกระทำความผิดครั้งนี้เรารู้เท่าไม่ถึงการ
เรามีผู้บงการมาชี้นำมาอย่างนั้นอย่างนี้ให้ทำให้มารับเงินรับเงินเนี่ย
ตอนนี้ยังไม่สายเกินไปนะครับ

ถือว่านี้ให้การเป็นประโยชน์กับเรา

ถ้านะฮะใครได้ได้ได้ดูข่าวตรงนี้อยู่เนี่ยผมว่ารีบมาเลยครับนะฮะ
ให้ความที่ที่โรงพักที่ยโสธรนะครับแล้วแล้วผมจะไม่เอาความผิดเลยนะครับผม